เดี๋ยวช่วงนี้พาแวะไปหลายบ้านหน่อยกันแล้วกัน

ภรรยาเนี่ยเขาก็ตามหาสามีนะครับ
เขาก็พอจะระแคะระคายแหละว่าไปมีผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่า
แต่ตามหายังไงก็หาไม่เจอนะครับ
ช่วงที่ขับรถตามหาเนี่ยก็เลยภาวนากับหลวงพ่อที่อยู่ที่หน้ารถ

บอกขอให้เจอสามีหน่อยเถอะแป๊บเดียวเจอรถสามีเลยนะฮะ อ่า เจอเลย

นอนไม่จำเป็นต้องมีอะไรกัน เธอเข้าใจปะ นี่อันนี้กลางกลางคลิป ตอนที่ไปเจอรถสามีนี่เดินเข้ามาแบบนี้
เจอสามีพอดีนี่ถูกปัดมือถืออย่างนี้
เธอบอกเป็นคลิปหลักฐานที่ เธอไปเจอสามีอยู่กับผู้หญิงคนอื่น
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็บอกกับเธอ
บอกการนอนด้วยกันมันไม่ได้จำเป็นต้องมีอะไรกัน
เธอเข้าใจไหม พี่อุ๋ยเข้าใจไหมคะ เห็นไหม การนอนไม่จำเป็นต้องมีอะไรกัน เธอเข้าใจปะ นี่ ก็ มันก็อยู่ที่ว่านอนที่ไหน เข้าใจไหม ไม่แต่ประเด็นคือต่อให้ไม่มีอะไรกัน
ก็นั่นไงคือมันอยู่ที่ว่าสถานที่ไหนด้วยใช่ไหม
คือยังไงเฝ้าไข้ที่โรงพยาบาลเหรอ
ถ้าโรงพยาบาลเนี่ยอันนี้แน่นอนใช่ไหมว่าเอาอาจจะไปนอนเฝ้าไข้

เป็นรีสอร์ทอะเป็นรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ยะโสธรอะ
แต่การนอนด้วยกันในรีสอร์ทมันไม่จำเป็นต้องมีอะไรกันใช่ไหม

แล้วก็มีการยื้อยุดฉุดกระชากเห็นไหม
ท่านผู้ชมครับคลิปนี้ฝั่งภรรยานะฮะที่เป็นเมียหลวงนะฮะคือคุณเอเจ้าของคลิป
ให้ข้อมูลบอกว่าเธอเนี่ยจดทะเบียนอยู่กินกับสามีมาสิบสามปีแล้ว
จดทะเบียนสมรสตั้งแต่ปีห้าแปดนะครับ

ส่วนใหญ่เนี่ยจะอาศัยอยู่ที่กรุงเทพ
แต่ช่วงหลังบีสามีของเธอเริ่มมีพฤติกรรมแปลก
หาเรื่องทะเลาะแยกนอนคนละบ้าน
หรือถ้าไม่ทะเลาะก็มักจะหาข้ออ้าง
เพื่อจะกลับไปนอนที่บ้านที่ต่างจังหวัด
บ้านอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะฮะกับ

พฤติกรรมของสามีของเธอเธอยอมรับว่าเจ้าชู้

สามีเธอจะตัดความสัมพันธ์กับคนที่ไปยุ่งด้วยทุกครั้ง
แต่กับคนนี้เนี่ยไม่หยุด

เธอบอกว่าเมื่อยี่สิบเก้ามีนาคมนะฮะ
ตอนนั้นเธอตั้งใจไปเซอร์ไพรส์สามี
ขึ้นเครื่องบินเนี่ยกลับบ้านที่ร้อยเอ็ดเลยนะ

พอไปถึงบ้านที่ร้อยเอ็ดเนี่ยบ้านของเธอนะ
แต่บ้านสามีอยู่ยะโสธรก็ต้องขับรถต่อ
เพื่อไปหาบีสามีที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธร
ระยะทางก็แค่ประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะครับ
จากนั้นเธอก็ไปรอสามีอยู่ตั้งแต่
โมงเย็นจนถึงทุ่มหนึ่ง

สามีเธอก็ขี่จักรยานยนต์เข้ามา
แล้วเปลี่ยนเป็นขับรถยนต์ออกไป
เธอก็รอว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับเข้ามาอีกรอบนึง
รอจนห้าทุ่มก็ยังไม่มา
จนเธอต้องขับรถกลับบ้านเธอเองที่ร้อยเอ็ดเพื่อไปนอน
เธอตัดสินใจขับรถออกตามหาสามีในตัวเมืองยะโสธร
ออกไปตั้งแต่ห้าทุ่ม ตอนที่ขี่จักรยานยนต์เข้ามาแล้วขับรถออกไปเลยอะ
ยังไม่กลับบ้านเลยอะ จนไปเจออยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง
ตอนแปดโมงเช้าที่รีสอร์ทตามคลิปนั่นแหละ
เธอบอกว่าก่อนจะเจอนะตอนที่ขับรถหาเอ๊ะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ
เธอก็ตั้งจิตอธิษฐานกับหลวงพ่อนะฮะเป็นพระที่แขวนไว้ที่หน้ารถนะครับ
บอกโอ้โหหลวงพ่อลูกขอให้ให้เจอสักทีนึง
เป็นพระหลวงพ่อชาลีพระเกจิชื่อดังในจังหวัดร้อยเอ็ด
แม่เธอเอามาแขวนไว้ที่หน้ารถ อธิษฐานเสร็จปุ๊บ
เอ๊ ลองเลี้ยวเข้ารีสอร์ทตรงนี้หน่อยก็แล้วกัน
พอเลี้ยวเข้าไปเนี่ยเจอรถของสามีเธอพอดีเลยนะฮะ
อืมเออแล้วเหตุการณ์มันก็เป็นไปตามคลิป
นึกแล้วก็แวะรถเข้าไปที่โรงแรมค่ะ
แล้วก็เจอรถคันนี้ใช่ค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน คิดว่าเป็นเพราะหลวงพ่อช่วยด้วยไหม
ขณะเดียวกันนะครับเธอบอกว่าไม่ได้มีแค่คลิปที่ไปเจอนะ
เธอบอกเธอมีแชทนะครับที่ต้องตามหาเนี่ยเพราะว่า
ปกติถ้าเป็นรายอื่นจับได้เขาจะเลิกใช่ไหม
แต่อันนี้เธออ้างว่าทางนี้เขาไม่ยอมเลิกกันสักทีหนึ่งกับผู้หญิงคนนี้
นี่เป็นแชทที่ผู้หญิงที่มาติดพันธุ์บีสามีเธอเนี่ย
ข้อความคุยกัน ร้อนเหมือนกันแก้ผ้าอยู่เนี่ยห้าห้าห้าห้า
ฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนเนี่ยไม่ไม่รู้เลยค่ะ
ไม่รู้ว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งสามีของคุณเอเขานะ
แต่เธออาจสามีอาจจะเป็นฝั่งขวาหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเธอจะไปแอบเอาแชทมาคงต้องได้จากสามีแหละ

ฝั่งคนพิมพ์มักจะเป็นฝั่งขวาฝั่งอีกคนนึงคู่สนทนามักจะเป็นฝั่งซ้ายไง
แต่อันนี้ไม่ใช่คุณเอนะคุณเอบอกไปได้ที่สามีคุยกับผู้หญิงคนนั้น
ที่ไปเจอในคลิปใช่ไหม งั้นก็สามีอาจจะเป็นฝั่งขวาผู้หญิงอาจจะเป็นฝั่งซ้าย
เอ้านี่ฮะเธอบอกเธอก็พยายามบอกอีกฝั่งหนึ่งไปด้วยนะ
ว่านี่เธอแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับบีนะสามีเธอเนี่ย
แต่ฝั่งนั้นก็ไม่ฟังแถมยังเคยท้าทายให้เธอไปฟ้องเอา
ล่าสุดสามีเธอยังใช้เบอร์โทรของผู้หญิงคนนั้นโทรมาขู่เธออีก
บอกว่าเธอรู้นะว่าฉันทำอะไรได้ อ่า ฮะ
แต่เธอบอกเธอไม่ยอมเธอขอใช้สิทธิ์เมียหลวงอย่างเต็มที่
แล้วก็ผู้หญิงก็บอกว่าการที่เขาไปนอนที่โรงแรมไม่จำเป็นต้องมีอะไรกันประมาณนี้ค่ะ
เรื่องอะไรเราจะเอายังไงต่อจะหย่าจะฟ้องเมียเขาไหมหรือยังไง เอ่อจะฟ้องค่ะฟ้องชู้ก่อนเรื่องใช่ค่ะส่วนเรื่องสามีเดี๋ยวมันไอ้นี่ทีหลัง เธอจะฟ้องเรื่องกฎหมาย
เรื่องชู้นะฮะ เพราะเธอบอกเธอมีทะเบียนสมรสนะครับ รีสอร์ทที่เกิดเหตุอยู่ในตัวเมืองยโสธรนะครับคุณไกด์ธนกรก็ ไปที่รีสอร์ทนะฮะทางเจ้าของรีสอร์ทก็ยินดีให้ ค่ะ
ข้อมูลนะครับก็บอกห้องที่เกิดเหตุคือห้องหมายเลขยี่สิบสี่นะฮะ
กล้องวงจรปิดมีแต่ว่าภาพเนี่ยมันลบหมดแล้วเนื่องจากมันเกินสิบห้าวันนะครับ
ส่วนบ้านของฝ่ายหญิงที่ทาง คุณบีเข้าไปติดพันเนี่ย
แล้วภรรยาคุณบีเขาบอกนี่มาแอบกิ๊กกักกันเนี่ยนะฮะ
อยู่ที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ไปถึงก็ไม่เจอตัวนะแต่เจอคุณแม่
แม่บอกว่าลูกสาวรู้จักกับบีมาตั้งนานแล้วนะ
ที่ผ่านมาบีเขาก็มากินเหล้าที่บ้านแม่บ่อยนะ

ลูกสาวแม่กับบีเขาก็สนิทสนมกัน

ส่วนไอ้เรื่องที่ว่าไปเปิดห้องอยู่ที่รีสอร์ทอะไรด้วยกันเนี่ย
แม่บอกแม่ไม่รู้เรื่อง ที่ลูกสาวถูกกล่าวหาว่า
เป็นกิ๊กเป็นเพื่อนหญิงคนสนิทกับบี
แม่บอกแม่รู้ดีเพราะก่อนหน้านี้ทางฝั่งของเออะ
เมียหลวงเขาเคยมาแสดงตัวที่บ้านแล้ว
ตอนที่มาตอนนั้นถึงขั้นแบบมาเตะรถลูกสาวแม่
จนมีการฟ้องร้องกันไปรอบนึง
แม่ของฝั่งของหญิงสาวคนนั้นนะฮะ
ว่าความสัมพันธ์ระหว่างลูกสาวของเธอกับในบี
เป็นแค่พี่น้อง เพราะลูกสาวแม่ก็มีสามีอยู่แล้ว
เป็นชาว ต่างชาติอยู่สหรัฐ จะกลับมาเมืองไทยนานที อ๋อ
บ้านที่อยู่กันเนี่ย สามีชาวต่างชาติของลูกก็เป็นคนสร้างเป็นคนต่อเติมให้
แล้วฝั่งในบีเองก็เคยเล่าให้ฟังว่าพยายามขอเลิกกับเอ
ขอหย่ามาตลอดแต่อีกฝั่งนึงไม่ยอม
เขาว่านะ แต่ว่าพี่น้องของเขาผุนก็ว่าคือกันก็ว่าคือกันแฟนเขาก็เป็นฝรั่งเนาะ ฝรั่ง เออ อยู่อเมริกา เออ บอ ครับ ฮะ แฟนเป็นฝรั่ง อยู่ที่ไหนครับ อยู่อเมริกา อ๋อแต่ว่า แต่ว่าบ่ได้อยู่ไทยบ่ เราแฟนคนที่ว่าเป็นฝรั่งนี่มาบ้าน มานี่เขามาเฮ็ดเฮียนให้อยู่นี่ เออบ้านหลังนี้ล่ะ อ๋อบ้านหลังนี้บ่ เราก็พยายามจะฟังจากทาง
ฝ่ายชายด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ แต่ไม่เจอนะฮะ ก็ได้โทรไปหาทางโทรศัพท์เพื่อสอบถามเรื่อง

ก็แล้วกันบอกแค่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัว